เอาล่ะคุณผู้ชม คือท่านเองก็บอกว่าเรื่องของแนวทางการช่วยเหลือเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องของการส่งทีมจากต่างประเทศมา
ล่าสุดเมื่อสักครู่ทีมข่าวของเรารายงานแล้วนะคะว่า
ทีมจากอังกฤษสามคนเดินทางถึงสุวรรณภูมิ
แล้วก็เตรียมที่จะไปที่เชียงรายแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็คือคุณนรงศักดิ์โอสธนากรค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้บอกว่า
การช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตมีสองช่องทางที่เป็นไปได้
คือปล่องหรือโพรงที่อยู่บนถ้ำค่ะ
หรือไม่ก็ต้องสูบน้ำออกทั้งหมดเพื่อนำตัวคนออกมาให้ได้แน่นอนนะคะ
ว่าตอนนี้ก็ทำงานสอดประสานแล้วก็ทำงานควบคู่กัน
ส่วนหนึ่งก็คือหน่วยซิลเดินเท้าเข้าไปในถ้ำ
ไม่ว่าจะมุดไม่ว่าจะว่ายน้ำเข้าไปเนี่ยนะคะ
ส่วนนี้ต้องช่วยเขาคือพยายามที่จะสูบน้ำออกมาให้ได้เยอะที่สุด
อีกส่วนหนึ่งคือตำรวจแล้วก็ทหารที่เดินลาดตระเวน
บนภูเขาบนสรรภูเขาไปหาปล่องหาโพรง
ดูสิว่าปล่องหรือว่าโพรงเหล่านี้มันสามารถที่จะทะลุ
เข้าไปในถ้ำเพื่อช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามชีวิตได้หรือเปล่า
ก็จุดที่ใกล้ๆเนินนะฮะคือคือบางทีชิงพื้นที่กลับได้ไปแล้ว
แต่น้ำมันเข้ามาทรายคนมันเข้ามาเข้ามาคือคนที่ไม่อยู่หน้างาน
ไม่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเราประเมินหรือเราไปวิจารณ์ไม่ได้นะฮะ
เขาเข้าไปเนี่ยน้ำขุ่นท่านเห็นน้ำที่ออกมาจากถ้ำไหมฮะ
แดงจนไม่รู้จะแดงยังไงนะฮะ ท่านลองคิดดูว่าเขาคลำตรงนั้นหายใจก็ไม่ค่อยจะออกนะครับ
อากาศออกซิเจนมีจำกัดนะครับถังหนึ่งอยู่ได้ไม่ไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
เขาต้องมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเติมออกซิเจนแล้ววนกลับเข้ามาใหม่เนี่ย
น้ำมันสู้กันเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นนะครับบางทีเราชิงพื้นที่เข้าไปได้แล้ว
เจาะกำลังจะได้อยู่โครนมาอีกมาอุดแล้วตอนนี้สิ่งที่เรากลัวหลายหลายเรื่องเช่น
เราก็กลัวว่าน้ำจากด้านท้ายถ้ำจะขึ้นไปเอ่อด้วยเราก็กลัวเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็ก็พยายามเร่งดำเนินการทุกอย่างนะครับแล้วก็วันนี้เอ่อ
มีผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับที่ดำน้ำในถ้ำ
มาเกือบจะทั่วโลกแล้วนะครับเอ่อที่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับน้ำเอ่อ
จากต่างประเทศสามท่านนะครับจะบินมาถึงเราประมาณหกโมงเย็น
นะครับถ้ามีอะไรที่คืบหน้าและเป็นไปทางที่ดีเดี๋ยวเราวางแผน
จะให้คำแนะนำกับเราทางออนไลน์ถ้าใครก็ตามที่อยู่ เอ่อ
ข้างนอกหน้างานผู้สื่อข่าวที่กรุงเทพนะครับ
ต่างๆหรือประชาชนที่เป็นห่วงเป็นใย
เราขอน้อมรับทุกความเป็นห่วงเป็นใยนะครับแต่คำแนะนำหรือข้อสังเกตการ
หรืออะไรเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยเรากลับเรียนว่าเราคงปฏิบัติไม่ได้
เพราะว่ามันมีเทคนิคต่างที่หน้างานเท่านั้นที่รู้บางเรื่องผม
ตัดสินใจแทนซิลยังไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเป็นผู้บัง
อำนวยการในในพื้นที่ก็จริงแต่ ทุกชีวิตเรามอบหมาย
เราเราถือว่ามีคุณค่าสำคัญเหมือนกันหมดเราสั่งให้เขาไปช่วยชีวิตคนอื่น
แต่เราไม่ได้สั่งให้เขาไปเอาชีวิตไปทิ้งนะฮะอันนี้อันนี้ต้องกลับเรียนว่า
เอ่ออย่างเมื่อคืนนี้ผู้ปฏิบัติงานในถ้ำเนี่ย
สองร้อย กว่าชีวิต อืมเนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
พูดชัดเจนเลยนะว่าหน่วยซิลเขาเข้าไปเพื่อช่วย สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำค่ะไม่ได้ให้หน่วยซิลเอาชีวิตไปทิ้งอืม
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็คนที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ย
ต้องรอดปลอดภัยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปแล้วก็เป็นเหตุการณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยคือท่านเนี่ยในฐานะผู้อำนวยการบัญชาการหน้างาน
ท่านรู้เหตุการณ์เป็นอย่างดีว่าอันไหนที่ควรอันไหนแล้วก็ไม่ควร
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนอกจากจะมีคำแนะนำแล้วเนี่ย
คนที่อยู่ในหน้างานรู้เป็นอย่างดีว่าจะต้องทำยังไง
เพราะฉะนั้นท่านเลยกำชับกำชาผู้ใต้บังคับบัญชาชัดเจนเลยนะ
บอกว่าต้องอยู่ทำงานต้องมีการสับเปลี่ยน
ต้องมีคนอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งคนเนี่ย
จะต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมีคนรับไม้ต่อ
ทำงานกับท่านจะเหยาะแหยะไม่ได้ต้องทำด้วยสุดพลังสุดความสามารถ
เพราะว่าเป้าหมายของท่านคือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำต้องรอด
แล้วถามเรื่องของการสูบน้ำการสูบน้ำเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่ามีเครื่องสูบน้ำกว่า สามสิบ เครื่อง
แต่ก็ยังไม่สามารถใช้อย่างได้เต็มที่ไม่สามารถใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพ
เพราะว่าต้องประเมินหน้างานแบบนาทีต่อนาที
โดยเฉพาะเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่อาจจะไม่เพียงพอ
แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเนี่ย
เครื่องสูบน้ำเนี่ยน็อกด้วยนะมีบางเครื่องเนี่ยคือทำงานไปแล้วก็หยุดการทำงาน
เครื่องเสียเพราะว่าดินโครนเนี่ยคืออย่างที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่ว่า
น้ำมันขุ่นแล้วก็มันแดงมากมันไม่ใช่สูบน้ำใสไง
ถ้าเกิดสูบน้ำใสโอเคเครื่องทำงานได้รับเรียบเดินเครื่องได้อย่างต่อเนื่อง
แต่น้ำที่สูบออกมามันเป็นน้ำดินมันเป็นน้ำโครน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันปนเปื้อนมาด้วยคือดินโครนเหล่านี้เนี่ย
มันจะไปอุดตันมันจะไปทำลายระบบการทำงานของเครื่องสูบน้ำ
อันนี้ก็อาจจะทำให้เรื่องของการสูบน้ำล่าช้า
จากเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอแล้วเนี่ยนะคะ
จำนวนเครื่องไม่ใช่ปริมาณที่สำคัญ ปริมาณสำคัญคือปริมาณน้ำกับปริมาณเข้าออกต้องชนะเขา
แต่จำนวนเครื่องเนี่ยยิ่งสมมุติว่าไฟฟ้าเนี่ย สมมุติบอกว่าเครื่องกินสิบแอมป์
เรามีไฟฟ้า สองร้อย แอมป์เราก็ติดได้แค่ ยี่สิบ เครื่อง
เมื่อวานที่อุปกรณ์เข้ามาถึงข้างหน้างานเนี่ยมีสามสิบกว่าเครื่อง นะครับ
แต่ทำไมอาจจะมีคำถามว่าทำไมติดหมดไม่ได้ มันขึ้นกับองค์ประกอบอื่นด้วย
แล้วในการเดินสายไฟฟ้าเนี่ย ทุกนาทีที่ซิลเขาดำน้ำเนี่ย
ถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วแม้แต่จุดเดียว นะครับผมผมไม่อยากจะตอบ นะครับ
อะไรจะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วแล้วซีลของผมจะเป็นยังไง
นะครับเราเราเราไม่อยากจะตอบตรงนั้นเพราะฉะนั้นทุกจุดที่ติดสายไฟฟ้า
ต้องการันตีว่าปลอดภัยเราถึงจะเดินเครื่องตรงนั้นได้ อืมเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็ชัดเจนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็ตอบคำถามนะคะเพราะว่ามีคนถามไปเยอะว่าเอ้า
แล้วคือเครื่องสูบน้ำก็ลงไปพื้นที่หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนระดมกำลังส่งไปให้
ทั้งหมดทุกเครื่องก็ตอบคำถามแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องของกำลังไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอ
และที่สำคัญต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของหน่วยซิลที่เขาลงไปอยู่ในน้ำ
เพราะว่าน้ำเองถือว่าเป็น วัตถุที่นำไฟฟ้าด้วย
ถ้าเกิดว่าเกิดไฟรั่วหรือว่าไฟช็อตขึ้นมา
ก็อาจจะส่งผลอันตรายต่อหน่วยซิลได้
ส่วนเรื่องของการจัดระเบียบรถราที่เข้าไป
ท่านบอกเลยนะบอกว่าตอนนี้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือ
ใช้คำว่าขอร้องอย่าเข้าไปในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณใดของหน่วยงานก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณใดของถ้ำก็แล้วแต่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าที่สุดแล้วเอาสิบสามคนออกมาได้เนี่ย
ก็ต้องมีการลำเลียงออกไปไปที่โรงพยาบาล
และถ้าเกิดว่ารถของท่านไปติดลมหรือว่าไปติดขัด
ติดการจราจรทำให้การจราจรติดขัดเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ล่าช้า
ออกไปอีกในการลำเลียงน้องสิบสามคนออกมาจากถ้ำ
ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนเนี่ยนะคะท่านก็มีการทำงานร่วมกับ

ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือนะคะข้อมูลล่าสุดที่บอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำ
ว่าเป็นการดำน้ำในถ้ำนะคะจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ตอนนี้เดินทางถึงประเทศไทยแล้วช่วง สิบห้า นาฬิกาแล้วก็จะขึ้นเครื่องต่อไปที่จังหวัดเชียงรายเลย
อกจากนี้จากสหรัฐอเมริกานอกจากให้ข้อมูลผ่านโลกโซเชียลมีเดียพูดคุยกัน
ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างกับทีมใช่ค่ะตอนนี้ล่าสุดมีการบอกว่า
กองบัญชาการภาคพื้นดินอินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา
จะส่งทหารและพลเรือนผู้มีความเชี่ยวชาญ
ถ้าเป็นทหารก็จะลักษณะคล้ายกับหน่วยซิลของเรานะคะ
ส่วนพลเรือนก็จะเป็นลักษณะของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ
กับทีมของอังกฤษเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติม
ผู้ที่ประสานงานคือกองทัพเรือนี่ถือว่าเป็นข่าวดีจากต่างประเทศ
หลากหลายจากต่างประเทศนะลาวเองก็ส่งชุดประดาน้ำมาช่วยเหลือด้วย